มีคลิปหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
และช่วยบอกทีว่ามันมาได้ยังไง
ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
โอ้โหมาได้ยังไงฮะ
ไกลเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนักนะฮะ
เห็นอีกทีโอ้โหประจันหน้ากันแล้ว

นี่แหละครับคำถามที่ชาวเน็ตก็พากันสงสัยเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทิพพวัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาชนกันเข้าเต็มๆแบบนี้นะครับ
ขับเพลินโดยขับอยู่เลนขวานะฮะ
และคนขับก็คุยเพลินอยู่ในรถได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
จู่ถ้ามองไกลมองจากกล้องหน้ารถ
แต่ว่าพอดีคนขับอาจจะไม่ทันได้เห็นว่ามีรถคันนี้มันสวนมา
ขับตรงมาสวนเลนมาเฉยเลย
ทำให้พอมาประจันหน้ากันก็เบรกกันไม่ทัน

แล้วก็หลายคนที่เห็นคลิปเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าเส้นทางนี้คืออยู่ระหว่างซ่อมปรับปรุง
เมื่อก่อนถนนอีกฝั่งยังทำไม่เสร็จ
ทำให้ฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่คนขับรถเบ้นขับอยู่
กล้องหน้ารถเนี่ย มันต้องขับแบบสวนเลน
ไม่รู้ว่ารถกระบะยังคงเข้าใจผิดอยู่หรือเปล่า
นึกว่าสามารถที่จะขับอยู่ในช่องทางสวนเลนแบบนี้ได้
ซึ่งจริงอีกฝั่งถนนเขาก็เปิดให้บริการ
เปิดใช้แล้วตามปกติแต่รถกระบะคันนี้คงเคยชิน
ก็เลยขับมาตามเส้นทางแบบนี้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องฝากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ช่วยไปดูหน่อยสิว่ามีการติดตั้งป้ายบอกเอาไว้หรือเปล่า
ว่าเส้นทางตรงที่ซ่อมบำรุงปรับปรุงมันใช้ได้แล้ว
แล้วก็ได้มีการเปิดเลนให้แล้วนะฮะจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะครับ